ส่วนเกมโตต้าไทยลีกนะครับก็ถือว่าสุดมันเหมือนกัน
เกมนี้ครับทางบุรีรำนั้นบุกไปเยือนราชบุรีครับ
ทีมอันดับสิบสองบุรีรำก่อนแข่งอยู่ที่สี่นะครับ
เริ่มเกมไปเจ็ดนาทีครับเจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ
ปฐมชัยเสือสกุลครับจ่ายทะลุช่องให้กับทาง
ตีเว่นรองจิลหลุดเข้าไปยิงเล่นทางครับ
ราชบุรีก็ต้องการสามแต้มเหมือนกันนะครับ
เพื่อลุ้นหนีจากโซนท้ายตาราง

ราชบุรีเกือบจะหนี สองศูนย์ ครับ
ยันดิกโบลี่หลุดเดี่ยวเลยครับไปดวนกับศิวรักษ์

จับยาวไปหน่อยศิวรักษ์ก็ออกมาแล้วเก็บบอลไปได้ครับ

ศาสลักหายประโคนเปิดเตะมุมเข้ากลาง
แล้วก็เป็นจิรวัตรทองแสงพราว

มงสกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองครับ
และก่อนเวลาสี่นาทีจังหวะนี้ครับ

ศลักหายประโคนนะครับเปิดเข้าไป
รับหน้าที่สังหารชนเสาเข้าไปครับ
จบเกมบุรีรำนั้นพลิกชนะ สองหนึ่ง ขึ้นมาอยู่ที่สองครับ
แข่ง แปด นัดนะครับมี สิบหก คะแนนตามหลังท่าเรือที่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดอยู่ สี่ แต้ม
ส่วนราชบุรีนั้นเตะเก้านัดมีเก้าแต้มอยู่ที่สิบสองครับ
ผลอีกสองคู่นครราชศรีมาครับ